วันนี้พลเอกประยุทธ์ได้ออกมาพูดถึงการใช้สื่อสังคมออนไลน์ในทุกรูปแบบนะฮะ
เป็นการเปิดใช้ในนามส่วนตัวด้วยนะครับ
เป็นการเปิดครั้งแรกแล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่พอสมควร
พลเอกประยุทธ์ชี้แจงว่าก็ต้องการที่จะปรับตัวให้ทันกับยุคสมัยนะครับ
แล้วก็พร้อมเปิดรับฟังความคิดเห็นของทุกฝ่าย

กลายเป็นข่าวดังชั่วข้ามคืน
เมื่อผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
เปิดการสื่อสารในโลกออนไลน์ทุกช่องทาง
โดยรอบนี้นายกจะเล่นเองตอบเองให้ได้มากที่สุด
หลังเปิดตัวมาไม่ถึง สี่สิบแปด ชั่วโมง
ชาวโซเชียลก็หลั่งไหลเข้าไปหาพลเอกประยุทธ์กันอย่างคึกคัก
โดยเฉพาะช่องทางหลักอย่างเฟซบุ๊ก
ที่มีจำนวนผู้ติดตามเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว
ล่าสุดมีตัวเลขผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน
และแทบทุกโพสต์ก็มีทั้งยอดไลค์ยอดแชร์ไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น ครั้ง
นายกรัฐมนตรียืนยันต้องการปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัย

เพื่อปูทางไปสู่การเลือกตั้งอย่างที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์
แหมนี่บอกว่าเปิดเพจของนายกเป็นการหาเสียงเอาเปรียบพรรคอื่น

ผมต้องการให้สังคมได้เรียนรู้นะว่าเราจะอยู่กันยังไงในสังคม

โดยเฉพาะสังคมของโซเชียลมีเดียนะครับ

ประยุทธ์ Official จะได้รับความสนใจ
อย่างล้นหลามแต่ทำอย่างไร

มีคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญว่า

หากเจ้าตัวจะเดินหน้าสื่อสารการเมือง

ท่านก็ ใช้เพจเดียว

และให้คนเนี่ยมาโฟกัสตรงนี้แล้ว

พูดผ่านช่องทางนี้เลย
เพราะว่าจะมีคนสนใจ

ส่วนไอ้รายการคืนความสุขให้คนในชาติ

เป็นศาสตร์พระราชาทุกคืนวันศุกร์เนี่ย

วันศุกร์ท่านไลฟ์เลย ไลฟ์เลยคนจะมาดูกันเป็นล้าน
ตอนที่ท่านไลฟ์แล้วอันนั้นมันจะเก๋ไก๋มาก
ต่างชาติจะมาถ่ายทอดแบบ

อันเนี้ยมันก็จะกลายเป็นว่าโอ้โหนายกไทยนี่ทันสมัยมาก
สื่อสารกับประชาชนด้วยสื่อใหม่แล้ว

คงต้องรอติดตามดูกันอย่างใกล้ชิด
ว่านายกจากท็อปบูธรายนี้จะผ่านด่านหิน
รับแรงกระแทกจากความเห็นในสังคมออนไลน์ได้มากน้อยแค่ไหน
เพราะข้อความที่ปรากฏส่วนใหญ่

มากกว่าคำนิยมเยินยอที่อยู่รอบตัวผู้นำ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน